ไปต่อเนื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
ที่จังหวัดหนองบัวลำพู

ทำไมเวลาอ่านข่าวภาคอีสานทีไร

เพิ่นคิดพัฒนาสายพันธุ์ไก่เป็นไก่ง่วงครับ
เป็นตัวใหญ่แล้วก็สามารถขายได้ทั้งประเทศเพื่อนบ้าน
แล้วก็ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมครับ
กดปุ่มเปลี่ยนเสียงเอาเสียงในฟิล์มออก
ในอาทิตย์สุรพงศ์ประธานกลุ่มวิสาหกิจ
ผู้เลี้ยงไก่งวงบ้านโป่งแคร์ตำบลด่านช้าง
อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
ก็ได้พากันไปดูพานักข่าวแล้วครับ

แล้วก็มีการพัฒนาไก่งวงพันธผสมพันธุ์ขาวนะครับ

ขาวดูครับเป็นไก่งวงที่มีโครงร่างดีตัวโตเนื้อเยอะ
เปรียบเทียบกับไก่งวงที่เลี้ยงอยู่ในวัยเดียวกัน
จะได้น้ำหนักมากกว่า สองถึงสาม เท่า
อย่างไก่งวงตัวผู้อายุห้าเดือนนะครับ
พันเดิมน้ำหนักจะอยู่ที่ ห้าถึงหก กิโลกรัม
แต่พันธุ์ขาวหนองบัวน้ำหนักจะอยู่ที่ สิบห้า กิโลกรัม
ตอนนี้ก็ได้มีการแจกจ่ายพ่อพันธุแม่พันธุ์ให้กลุ่มผู้เลี้ยงไก่งวง

โดยจะเริ่มขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อนในต้นปี สองพันห้าร้อย
ไก่อายุหนึ่งเดือนขายคู่ละ ห้าพัน บาทครับ

ส่วนไก่ใหญ่พร้อมผสมพันธุ์นะครับ
จะขายตัวละ ห้าพัน บาทเช่นกัน ตัวเดียวนะครับเนี่ย
นายอาทิตย์ยังบอกอีกว่าจากเดิมเลี้ยงไก่งวงพันธุ์เดียวกัน

แต่ตลาดที่ประเทศลาวต้องการไก่พันธ์อเมริกันบอลสีดำ

ตอนนี้ทางกลุ่มเลี้ยงไก่งวงส่งขายตลาดประเทศลาว
ได้สัปดาห์แล้วนะครับสัปดาห์หนึ่งนะครับ
หนึ่งร้อย ตัว ครับ และมีการปรับวิธีการขายจากเดิมที่ขายเฉพาะไก่อายุ ห้า เดือนเท่านั้น
ก็มาปรับขายไข่ให้ผู้เลี้ยงนำไปพักฟักเองนะครับ

ลูกไก่อายุ๑สัปดาห์ขายตัวละห้าสิบบาท
ไก่อายุ หนึ่งถึงสี่ เดือนตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาท
เมื่อสามารถขายได้ทุกรุ่นก็ทำให้มีรายได้ตลอด
มทีนี้นอกจากไก่นอกจากไข่ที่เขาขายแล้วเนี่ยนะคะ
ทางกลุ่มเองนะเขาก็มีการแปรรูปไก่งวง
เป็นอาหารขายตามท้องตลาดด้วยอะไรบ้างล่ะ
ลาบคุณผู้ชม ลาบไก่งวง ไส้กรอกไก่งวง ไก่งวงอบฟาง
เพื่อเป็นการระบายไก่งวงแล้วก็เป็นการขยายตลาด
เพิ่มกลุ่มผู้บริโภคใหม่ อีกด้วยนะคะ อืมครับ